ใครเป็นแฟนคลับของหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ้างแสดงตัวกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะเพราะว่าล่าสุดทางเพจหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง
เขาได้โพสต์คลิปของน้องอุ๋งอิงคลิปนี้ค่ะ คือต้องบอกว่าน้องตอนนี้ปังมาก
ปังมากพี่แจ๊คดังมากไปที่จังหวัดไหนโชว์จังหวัดไหน
ไหว้พระที่ไหนโอ้โหคนตามไปเพียบ เลยอะ คนตามไปเพียบ
คนตามไปเยอะมากนี่ล่าสุดนะคะน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย
เดินทางไปไหว้คุณแม่ฮันนี่ที่ศาลฮันนี่จังหวัดศรีสะเกด
ที่นี่ต้องตามเลย ถูกต้องเพราะว่าการไปในครั้งนี้เนี่ย
เจ้าตัวเขาตั้งใจนะเดินทางไปกราบไหว้ขอพร
เพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ขอกำลังใจจาก
คุณแม่ฮันนี่ในเรื่องของการทำงานอ่าแน่นอนค่ะว่าไปแบบเนี้ย
หลายคนก็ลุ้นแล้วก็เฝ้ารอเนาะว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะล้วงลูกปิงปองจาก
หายนำโชคหน้าศาลแม่ฮันนี่หรือเปล่า
เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาที่ศิลปินเขาไป

ใช่ก็มักจะได้โชคได้ลาบติดไม้ติดมือกลับมา
แต่น่าเสียดายคุณผู้ชมค่ะ
น้องเนี่ยไม่ได้ทำการล้วงหาย
และจุดทูปขอพรแทน

ในคลิปเราก็เลยไม่รู้ว่ามันคือเลขอะไร
แต่ทีนี้เราต้องขอบคุณชาวเน็ตที่ไปงานในวันนั้นเนี่ย
เขาตาดีเห็นพอดิบพอดีเลยว่า
คุณแม่คุณแม่ของน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ย

เลขทูปคุณแม่ก็เป็นคนจุดแทน

ศูนย์ห้าสอง อ่า
ได้เห็นกันแบบชัดเจนนะคะ

สำหรับใบเฟิร์นสุธิยานี่

มูหมดไม่สนว่าที่ไหนอะ

ยกใหญ่ตีในที่นี้เนี่ยไม่ได้เลาะกันนะคะคือเข้ามาตีความหมายทำร้ายความฝันหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยโพสต์เล่าความฝันค่ะน้องเนี่ยเขาฝันว่าเห็นงูเห่าสีทองงูเห่าด้วยนะงูเห่าสีทองเลื้อยเข้ามาหาพยายามเลื้อยเข้ามาที่ตัวไอ้ตัวน้องเองก็พยายามหนีแต่ก็ตามอยู่ตลอดเลยพอรู้ว่าจะโดนทำร้ายก็หนีไปสักพักหนึ
ซึ่งชาวเน็ตหลายคนก็เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าอุ้ยฝันแบบนี้โชคดีนะเนื้อคู่กำลังจะมาหาเธอแล้ว

ถูกต้องพร้อมกับบอกด้วยว่าเลขหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งที่น้องพิมพ์นี่แหละจะให้โชค
เอาล่ะนะคะหนึ่งอีกแล้ว
อีกแล้วแล้วแต่วิจารณญาณของคุณผู้ชมเลยนะอันนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเขามีความฝันเพราะเขาฝัน
นะคะแล้วก็ใต้คอมเมนต์อย่างที่บอกไปนะคะก็เข้ามาช่วยตีความหมายกันด้วย ใช่